เราเห็นตัวอย่างที่มันไม่ดีก็เยอะ

ล่าสุดเลยค่ะเมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะคะ
ต่อเนื่องมาจนถึงหลังเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งเลยค่ะ
ทางตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชนะคะได้จับกลุ่มนายภัยศาลจันทรัตน์
หรือว่าคุณเอ๋สันติภาพนักร้องชื่อดัง
จับได้ที่บริเวณสามแยกเมืองทองนะคะปากทางเข้าหมู่บ้านเมืองทอง
ถนนพัฒนาการคูขวางอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
ในข้อหาหรือว่าฐานความผิดเมาสุราขณะขับรถ
และยังพกอาวุธปืนในที่สาธารณะอีกด้วย
โดยนายภัยศาลนะคะเขาขับรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะคุณผู้ชม
แล้วก็มีเพื่อนสาวนั่งซ้อนท้ายผ่านด่านตรวจไป
แล้วก็ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่ทำการตรวจว่าระดับแอลกอฮอล์
จนถูกเจ้าหน้าที่นำตัวส่งพนักงานสอบสวนที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยระหว่างการนำตัวไปโรงพักนะคะ
นักร้องชื่อดังเนี่ยพยายามขัดขืนไม่ยินยอม

ขณะที่สิบเวรกำลังจะนำตัวเข้าห้องควบคุมตัวผู้ต้องหาบนโรงพัก
ก็ได้สั่งว่าให้คุณเอ๋นำกระเป๋าที่สะพายอยู่ออกมาจากตัว
ปรากฏว่าในกระเป๋านั้นตรวจพบว่ามีอาวุธปืนนะคะ
เป็นอาวุธปืนสั้นเป็นปืนพกขนาดสิบเอ็ดมม.
อยู่ในกระเป๋าหนึ่งกระบอก
แล้วก็มีกระสุนอยู่ในรังเพลิงอีกหนึ่งนัดด้วยนะ
และกระสุนอยู่ภายในกระเป๋าอีกห้านัดด้วยกันนะคะ
จึงถูกแจ้งข้อหาพรบอาวุธปืนอีกหนึ่งข้อหา
ในช่วงย่ำรุ่งของอีกวันเดียวกันนะคะ
นักร้องดังก็คือได้ใช้เงินสดจำนวน เจ็ดหมื่น บาทประกันตัวออกไป
ซึ่งก็ได้รับการประกันตัวจากพนักงานสอบสวนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนคดีเมาแล้วขับนะคะตอนนี้ส่งฟ้องศาลเรียบร้อยนะคะ
เหลือคดีกระทำผิดพรบอาวุธปืนที่ยังอยู่ในช่วงระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ
เอาล่ะจริงแล้วเนี่ยคนในวงการบันเทิงที่ประพฤติตัวดีก็มี
คนที่เป็นแบบอย่างของสังคมก็มี
แต่ว่าพอทำผิดเนี่ยก็ต้องเป็นข่าวเพื่อเตือนสติให้คนทางบ้านเนี่ยรู้
ว่าคือจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราเป็นดาราแล้วเราจะยังไงทำอะไรก็ได้ไม่มีอภิษฎ
เพราะว่าคนในวงการบันเทิงหรือว่าคนในพื้นที่แจ้งก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีด้วย

จริงแล้วจะบอกว่าดาราเนี่ยอาจจะโดนหนักกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำนะ
เพราะว่าคุณเป็นบุคคลสาธารณะพอโดนแบบนี้เนี่ยก็เหมือนโดนประจานเหมือนกันนะคะ
งานในวงการบันเทิงก็อาจจะโดนระงับก็ได้นะ